ตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมาก็ได้เกิดอุบัติเหตุระบบขนส่งมวลชนกว่า เจ็ด ครั้งนะครับ
สร้างความเสียหายทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน

ตั้งคณะกรรมการคุมเข้มความปลอดภัย
โครงการรถไฟฟ้าที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
พร้อมกับเพิ่มบทลงโทษทุกกรณี
หากเกิดอุบัติเหตุหลังจากนี้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
ที่ประชุมร่วมระหว่างผู้บริหารการรถไฟฟ้า
กับตัวแทนบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธารถไฟฟ้าทุกสัญญา
เพื่อควบคุมและป้องกันอุบัติเหตุ
จากการก่อสร้างรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน

และที่ปรึกษาการก่อสร้างรวม สิบห้า คน
ซึ่งคาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะได้รายชื่อ

โดยคณะทำงานจะรวบรวมข้อมูลระบบรักษาความปลอดภัย

หากเกิดอุบัติเหตุหลังจากนี้

ในสถิติเรื่องของความปลอดภัยพวกนี้นะครับในรอบสามปี
ไม่บ่อยไอ้คำว่าบ่อยเนี่ยมันต้องมากำหนด
ทีหนึ่งว่าควรจะกี่ครั้งนะครับจากสิทธิ์ตรงนี้มา
แล้วก็มาเป็นปัจจัยหนึ่งในการ เรียกว่าประเมินข้อเสนอของทาง บริษัทผู้รับจ้าง
นะครับ ส่วนประเด็นความปลอดภัยของผู้โดยสารรถไฟฟ้า
หากเกิดพลัดตกลงไปในรางแอร์พอร์ตลิงก์

หลบบริเวณช่องตรงกลางระหว่างรังทั้งสองฝั่ง
เพราะมีความกว้างถึง สี่ เมตร
รถไฟฟ้าใต้ดินและรถไฟฟ้าสายสีม่วง
ต้องหลบเข้าข้างใต้ชาญชาลาอย่างเดียว
เพราะตรงกลางมีกระแสไฟฟ้าแรงสูง
และหากพบเห็นคนอื่นตกลงไปหมดสติ

สามารถกดปุ่มหยุดรถฉุกเฉินได้ตลอด
ที่สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์

อยู่ที่ชาญชาลาฝั่งละ ห้า ตัว
มีปุ่มหยุดรถฉุกเฉินฝั่งละสี่ตัว
รถไฟฟ้าใต้ดินและรถไฟฟ้าสายสีม่วง

กรณี แอร์พอร์ตลิงก์ ปุ่มหยุดรถฉุกเฉิน
จะหยุดรถและส่งสัญญาณไปที่ตัวรถโดยตรง
ซึ่งปกติรถจะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

จะใช้ความเร็วที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จึงมีระยะเบรกอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตร

ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งระยะเบรกขึ้นอยู่กับจำนวนผู้โดยสารบนรถ

จะมีระยะเบรกไม่เท่ากัน
สำหรับการป้องกันความปลอดภัยเบื้องต้น
ข้อแรกควรยืนเว้นระยะห่างจากเส้นสีเหลือง
อย่าไปยืนทับหรือยืนใกล้ ไม่ว่าจะคนแน่นแค่ไหน แม้บางสถานีจะมีประตูกั้นชานชาลาผู้
ไม่ควรยืนพิง หรือยืนใกล้ประตู เพราะหากประตูเปิดเองโดยไม่มีสาเหตุ อาจพลัดตกลงไปได้ ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน